สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดน้องเอาให้จบเลย
ใหม่ให้เยอะไปเลยลูก ใหม่แล้วก็ให้เยอะ เม เมแน่ใจเหรอ
ไปคลอดลูกอะ เบช่วยยืนให้พี่ดูนี่ ไปคลอดลูกมาค่ะ
รับค่ะเอวนางกลับมาเหมือนเดิมเลย บอกว่าไม่
เหมือนเดิมใช่ไหม โอ้ยผมมือต้อนรับพี่รถเมย์ค่ะ
กลับมาแล้วค่ะไม่ได้พี่ต้องนิดนึง เธอไปมีลูกมาจริงจริงเหรอ
มีลูกสิ มีลูกสิลูกก็เดือนกว่าแล้วจะสองเดือนแล้วอีกแป๊บนึงเนี่ยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้คนเรามันพออย่างพวกเราหายใจก็ผิดแล้วหายใจปุ๊บอ้วน
ปั๊บเลยทำไม เราอยู่เราอยู่เฉยๆไม่ไปท้อง
ทำไมเราไม่ไม่ลดลงเลยอะแม่ ไม่ได้พี่เดี๋ยวถ้าปล่อยมันมัน
ใหญ่แล้วเดี๋ยวเอาไม่ลงไงนี่กลับมาทำงานแล้วลูกเดือนกว่ากว่า
เดือนกว่า แม่น่าจะทำลายสถิติบรรนัดดาวงผู้ดีหน่อย
สองวันทำมาทำงานเลยไม่ไหว ยังยังไม่ได้เลี้ยงลูกก่อน
ขอเลี้ยงนางหน่อย เนาะวันนี้เป็นไงฮะชีวิตความเป็นแม่
หนึ่งเดือนกว่า ก็คืออุ้มทั้งวันก็คือแขนขาก็คือค่อนข้างเมื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ
จริงอยากใช้เวลาเยอะแหละกับเขาช่วงนี้ถ้าเรามีเวลาอยู่ใช่ไหม
ก็เลี้ยงไปเลี้ยงเองมีคุณสามีช่วยแล้วก็มีพี่เลี้ยงช่วยอีกหนึ่งคน
ต้องช่วยกัน นี่ดูดินี่เมื่อวันวันที่สิบสี่ แล้วน้องคิดต่างจากวันแรกไหมคะ
ถ่ายรูปพาไปเดินข้างนอกวันวันไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ
อันนี้หนูไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ ไม่ได้ออกจากบ้าน ผมเยอะมาก
ก็ไปแค่แบบว่าโรงพยาบาลไปมีเพิ่งออกไปกินข้าวครั้งเดียวที่ออกไปข้างนอกบ้าน
พ่อต้องน้อยใจเพราะหน้ามาทางแม่หมดเลย เหมือน เหมือนมาก เหมือนหนูไหม
จมูกมาตั้งแต่เด็กเลยลูกอย่างน้อยประหยัดค่าจมูกไปแล้วหนึ่ง
อ่าจมูกมีจมูก ตาสองชั้นประหยัดค่าตาไปอีกหนึ่งแล้วลูก
แล้วพี่เมย์เอาเวลาไหนปั๊มนมคะ ก็อยู่ดูนี่แหละสลับกันไป
แต่คุณสามีช่วยเลี้ยงใช่ไหมโอ้พี่บอลช่วยเต็มสตรีม
ดูดิแล้วเป็นเด็กอารมณ์ดี ถ้าอารมณ์ดีก็คือยิ้มแย้มบอกให้ยิ้มยิ้มได้แล้วตอนนี้
แต่ถ้าร้องนี่ร้องกระจุยเหมือนกัน ใช่ถ้าร้องเขาก็ร้องเหมือนกัน จริงเหรอ
นี่อยากให้เขามาฟังเสียงคุณแม่สดสดที่นี่ เดี๋ยวสักหกเดือนก่อน
เดี๋ยววันไหนเราพามา อีกห้าเดือนอีกห้าเดือนก็มาพบเด็กปลอดภัยก่อน
ใช่ตอนนี้รอให้เขาบอกว่าเข้าที่เข้าทางหน่อยเพราะว่านั่งคาซีสออกมาข้างนอกไงคะ
เวลาขึ้นรถตอนนี้เด็กก็ต้องนั่งคาซีสใช่ไหม
บางทีแรกก็หลับนะหลังเริ่มแบบเอ๊ะบางทีเขาร้องไงพี่เวลานั่งรถออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวพามาเที่ยวหา

เดี๋ยวลูกน่ารักมากน่าฟัดแต่เอามาตอนนี้ยังฟัดไม่ได้ไงต้องมาสักหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรกำลังฟัดได้
เนี่ยเขาเริ่มรู้เรื่องแล้วหอมหนูหอมเขาทั้งวัน
ชอบ ชอบหอม นั่นแหละเราอยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เจอแฟนจนเป็นแม่แล้วอะ
จนคลอดแล้วค่ะพี่เป็นแม่แล้ว สดกว่าไทย